เรื่องราวของสาวท้องแก่คลอดลูก

แต่คราวนี้ไปคลอดที่ไหนอย่างไร
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าคอหวย
จ้องเลขรถของตำรวจทางหลวงคันนี้
คุณจ้องดูให้ดีเอานะครับ
หมายเลขทะเบียนรถคืออะไร

ขณะที่ดาบตำรวจวีรศักดิ์ดีทอง
ผู้บังคับหมู่ตำรวจทางหลวงนครศรีธรรมราช

ขออภัยครับริมถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานี
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่ามีชายหญิงคู่หนึ่ง
ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มา
โดยมีผู้หญิงท้องแก่ซ้อนท้ายมาด้วย

โดยผู้ชายบอกว่าแฟนเขากำลังจะคลอดแล้ว
เจ็บท้องเต็มทีใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวอมรรัฐแก้วน้อยอายุสามสิบเอ็ดปี

นำตัวส่งโรงพยาบาลศรีชนให้หน่อย
เพราะเหลือระยะทางอีก หก กิโลเมตร
คงนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ไปไม่ไหว

ขณะที่นางสาวอมรรัฐกำลังก้าวขาเข้าไปนั่ง
ในรถวิทยุตำรวจทางหลวงนครศรี

ทารกโผล่ออกมาทางช่องคลอดแล้ว
ทีนี้แหละครับดาบตำรวจวิรสักก็รีบขับรถตำรวจทางหลวง

วิทยุขอแจ้งขอความช่วยเหลือให้แพทย์และพยาบาล
อุปกรณ์เครื่องมือทำคลอดรอหน้าตึกฉุกเฉินเลย
จนมาถึงโรงพยาบาลสิชน
หมอและพยาบาลรอหน้าตึกจริง
แล้วก็ระดมกำลังในการตัดสายสดือ
ทำคลอดเด็กเลยทันทีนะครับ
ก็สามารถทำคลอดทารกเพศหญิงน้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กรัม
ปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะครับ
นายดาบวีรศักดิ์ของเราบอกว่าผมรู้สึกภูมิใจ

กระผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง

ลักษณะเหมือนรายงานต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ
กับผมภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือสาวเจ็บท้องครับ

ขณะบรรดาที่คอหวยต่างให้ความสนใจ
เล็งหมายเลขทะเบียนรถของตำรวจทางหลวงนครศรี
ผมก็ไม่ยอมเปิดเผยหมายเลขทะเบียนซะทีนะ
หมายเลขข้างรถเจ็ดสี่ศูนย์สี่ทะเบียน
สบศชชิง ห้าศูนย์สามศูนย์ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
หลายคนก็จ้องทะเบียนรถน้ำหนักเด็กเวลาคลอด